คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้ก่อนนะครับ
เหตุรถชนคนเดินริมถนนก่อนที่รถคันนั้นจะขับหนีไปนะครับ
เหตุเกิดบนถนนภายในบ้านตลาดที่ตำบลยางใหญ่ที่อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด
เหตุการณ์นี้ก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้นะครับ
โอ้โหเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะอาจจะเห็นไกลหน่อยนะครับแต่เห็นคนที่กำลังจะเดินข้ามถนนไหมครับ
แล้วก็รถคันสีดำคันนี้คันสีแดงนะคันสีแดงคันนี้นะฮะกำลังขับออกตัวไป

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณสักหนึ่งทุ่มสิบนาทีเมื่อคืนนี้เองครับ
จากภาพกล้องวงจรปิดก็จะเห็นรถกระบะสีแดง
ขับออกจากริมทางพุ่งเฉียวชน
นายอภิษฎฤทธิมนตรีอายุยี่สิบหกปี
ที่กำลังเดินมาข้างถนนจนล้มลงแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
และนี่ประชาชนแถวนั้นก็แตกตื่นแล้วก็วิ่งเข้าไปดูอาการนะครับ
จากนั้นรถคันสีแดงเข้าเกียร์ถอยขับถอยมา
แต่พอเห็นชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์วิ่งเข้ามาจะช่วย
รถกระบะคันสีแดงนั้นขับหลบหนีไปทันทีนะครับ
หลังเกิดเหตุหน่วยกู้ภัยของอบตเหนือเมืองรวมถึงหน่วยกู้ชีพ
ก็เข้ามาตรวจสอบนะครับซึ่งคนเจ็บนั้นนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นถนน
มีบาดแผลฉีกขาดบริเวณเอวยาวประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับ
เจ้าหน้าที่จึงเร่งให้การช่วยเหลือทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะครับ
ด้านญาติของผู้บาดเจ็บได้เข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวน
ของสพจังหารแล้วเพื่อเร่งติดตามตัวคนขับรถกระบะคันสีแดง
ก่อเหตุนั้นมาดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วก็มารับผิดชอบผู้บาดเจ็บด้วยนะครับ
นี่ฮะก็เป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้สักประมาณหนึ่งทุ่มกว่าเท่านั้นเองนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้นะครับ ซึ่ง เป็นอุบัติเหตุที่โอ้โห ดูสิ ใช่ค่ะแล้ว ก็ อืม เนี่ย
แล้ววันนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปในจุดที่เกิดเหตุนะคะที่อำเภอจังหารที่ร้อยเอ็ดเนี่ยแหละค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยเจ้าของรถเขาก็แจ้งความไปแล้วนะ
ทีนี้จากการสอบถามยายของคนเจ็บเขาเล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะตัวคนเจ็บเดินเดินจากบ้านออกมาหาเพื่อนใกล้กับจุดตรงนี้นั่นแหละค่ะ
จู่เนี่ยมีกระบะรถกระบะที่จอดอยู่ข้างทางเลยนะคือคันสีแดงคันนี้แหละ
ใช่พุ่งออกมาแล้วก็เฉียวชนอะทีนี้คุณผู้ชมคะมันมีบาดแผลเยอะ
แล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยก็คิดว่าคู่กรณีเขาอาจจะมีเรื่องบาดหมางกันด้วยนะคะ
ซึ่งบาดแผลไม่ใช่บาดแผลที่รายงานไปเมื่อสักครู่นี้
เพราะว่าจากการตรวจสภาพร่างกายอย่างละเอียดแล้ว
โอ้โหเขาบอกว่าอาการสาหัสพอสมควรนะครับ
มีแผลชะกันที่เอวใบหน้า
แล้วก็แผลฟกช้ำตามร่างกายหลายต่อหลายแห่งนะครับ
เหตุการณ์นี้เนี่ยยายบอกว่าคาดว่ารถกระบะคู่กรณีคันสีแดงเนี่ย
อาจจะมีเรื่องบาดหมางกับหลานชายของเธอมาก่อน
อาจเป็นเหตุให้พอเห็นนะคุณ
พอเห็นหลานชายก็เลยขับรถกระบะสีแดงเนี่ย
พุ่งมาเฉียวชนทันทีนะครับทำให้หลานชายได้รับบาดเจ็บ
และการที่เขาจะถอยมาอีกทีนั้นไม่ใช่ถอยเพื่อมาช่วยนะคุณ
ตั้งข้อสังเกตแบบนี้เหมือนเขาจะถอยเพื่อจะมาชนซ้ำ
แต่โชคดีที่มีชาวบ้านเข้ามาเห็น
แล้วก็วิ่งไปดูคนเจ็บซะก่อนนะครับรถกระบะคันสีแดงดังกล่าว

ไม่เชื่อว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้กับหลานชายของตัวเองเลยนะครับ
ถ้าเกิดเป็นความสูญเสียเนี่ยโอ้โหจะเป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ของครอบครัวเลย
ก็อยากจะวิงวอนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสพจังหารเนี่ยนะฮะ
เร่งติดตามตัวคนขับรถกระบะคันสีแดง
ดำเนินการตามกฎหมายให้ได้โดยเร็วนะครับ
เพราะว่าอย่างที่คุณอริยารายงานไปนะ
ทีมข่าวของเราก็ไปสำรวจตรวจสอบในพื้นที่

การที่ไปพบรถกระบะคันหนึ่งที่มีรอยเฉียวชน

คันที่จอดอยู่ริมทางสีบรอนนะฮะ
จอดอยู่ริมทางแล้วก็เมื่อคืนไอ้รถกระบะแดงเนี่ย
เฉียวชนก่อนที่จะไปชนคนนะครับ
มันอาจจะเป็นคดีความที่มากกว่าอุบัติเหตุนะคุณนะ
จะเป็นการตั้งใจชนตั้งใจฆ่าอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวก็ต้องตรวจสอบต่อไปด้วยนะคะครับ